ไปดูพระประธานที่วัดขุนสรรสามัคคีในจังหวัดชัยนาธ
บอกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนจักรพรรดิเลยประดับด้วยเพชร
แม้แต่นิ้วมือยังใส่แหวนเพชรเลย
ครับสวยงามน่าดูเลย
ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวนี่ไปทำบุญกันนะคะที่วัดขุนสรรสามัคคี
ในตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรบุรีนะคะ จังหวัดชัยนาทค่ะ
ต่างชื่นชมพระประธานที่แต่งองค์ทรงเครื่อง
ด้วยเพชรพลอยสวยงามเหมือนองค์จักรพรรดินะคะ
มีทั้งกำไรสร้อยคอเข็มขัดชะดารวมไปถึงนิ้วมือ
ยังสวมแหวนเพชรทั้งสี่นิ้วยกเว้นนิ้วโป้งเพียงนิ้วเดียวนะคะ
ซึ่งเป็นพระประธานองค์แรกของวัดนี้
เนื่องจากเป็นวัดที่ก่อตั้งใหม่สร้างเสร็จเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ
พระอธิการฤทธิชัยเทียรปัญโยเจ้าอาวาสวัดขุนสัน สามัคคี
บอกว่าพระประธานองค์นี้ค่ะคือพระพุทธจักรพรรดิมหามงคล
ส่วนความเป็นมาก็คือองค์สมเด็จพระพุทธโคดม
เคยแสดงธรรมโปรดเท้าชมพู ซึ่งเป็นจักรพรรดิที่บ้านเมืองมีแต่เพชรนินจินดา
เพราะขุดลงไปใต้ดินก็มักจะพบแต่เพชร
พระพุทธองค์ก็เลยนิมิตให้ทั้งป่ากลายเป็นเมืองเพชร
เมื่อเท้าชมพูเห็นก็สงสัยเพราะว่าบ้านเมืองของตนเองต้องขุดลงไปใต้ดินนะถึงจะพบเพชร
แต่ทำไมในป่านี้ถึงมีเพชรเต็มไปหมด
พระพุทธองค์ก็ได้ชี้แจงว่าไม่ว่าจะที่ไหนคนหรือสิ่งของมีค่าอยู่ในตัว
เมื่อเท้าชมพูได้รับฟังจึงคิดได้และศึกษาพระธรรมจนสำเร็จกลายเป็น
พระพุทธจักรวรรดิมหาจักรพรรดิมหามงคล
ให้ผู้คนได้กราบไหว้และก็เป็นปางที่ร่ำรวยที่สุดอีกด้วยนะคะ

รูปปลาปางจักรพรรดินะคะให้ชาวบ้านได้กราบไหว้และสัมผัสความงดงาม
รอผู้มีจิตศรัทธาไปร่วมทำบุญกันได้ค่ะ
ที่วัดขุนสรรสามัคคีนะคะจังหวัดชัยนาธค่ะ